อันนี้ก็คือหูฟังนะครับที่เราเสียบเข้าหูนะครับ
อุปกรณ์ตัวนี้ เป็นอุปกรณ์ที่สัมผัสกับร่างกายมนุษย์ถูกไหมครับก็จะ
จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มีความคงท ค่ะ
ยืดอย่างเงี้ยมันก็ยืดได้แล้วเห็นไหมครับใช้มือดึงด้วยแรงที่เท่ากันเนี่ย
คือใช้มือดึงก็ขาดแล้วอย่างเงี้ยครับ
มันมันก็ไม่ควรจะเป็นสายโทรศัพท์ที่ ที่ใช้ได้หรอกมั้ง
มันผลิตมาจากที่เดียวกันแต่มันไม่มีคุณภาพ
เห็นไหมคืออย่างเงี้ยมันแกะง่าย

พวกนี้มันแกะยากครับ มัน ดูง่ายๆ

เวลาสายชาร์จนะครับ เวลามันจะหักมันจะหักตรงคอตรงเนี้ย
ทุกอย่างมันกึ๊บไปหมดแต่พวกนี้ไม่ได้โยกโยกโยกโยกอย่างเงี้ย

นะครับ มีผลไหมว่ามันจะดีไม่ดีตรงนั้น ลงแล้วอย่างนี้นะ

หลุดง่ายมากเลย มันหล่อออก มา เป็นการ หล่อ
ไม่มีรูให้น้ำเข้าเลยซีล

จะไม่ซื้อสายแบนสายกลมต้องซื้อสาย แบนเพราะมัน Data มันมีสี่เส้น กลมคอมันก็ อ๋อ
จุกงี้มันมันมันหักง่าย ซี เท่านั้นเอง

การขึ้นโมการขึ้นเฟรมเนี่ยได้รูปสมมาตร
การสะท้อนแสงเนี่ย ไม่มีรอยกระเพื่อม
ครับ เรียบไอตัวกระป๋องใบเนี้ย

อายุมันเนี่ยแล้วความเสถียรมันไม่เท่ากัน

เป็นสารละลายลิเธียมนะครับ เป็นสารละลายลิเธียมอยู่ มีลวดทองแดงขดไปขดมาอยู่ในนั้น
นะครับขั้วแบตมันเริ่มใกล้กันเข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าแบตเตอรี่มันบุบเนี่ยมันจะเกิดตัวแบตเตอรี่ก็จะเริ่มมีความร้อน พอร้อนปุ๊บก็จะมีควัน
น้ำใสๆออกมา นั่นคือไอไอของลิเธียมไอออน

มันก็แตกปุ๊ระเบิดดังปุ๊
แล้วก็มีควันเขม่าวสีดำออกมาให้ความร้อน อืม